แต่ฝนมันยังรำคาญนะมันยังรำคาญไปหลายภาคเลย
ทุ่มของเมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยา
กำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้ว
แต่ยังต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด
เพราะยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคกลาง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกบางส่วน
ภาคอีสานด้านตะวันตกและภาคเหนือตอนล่าง
ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน
ข้อความแบบนี้ คุณผู้ชมฟังแล้วชินหู
แต่อย่าให้มันผ่านไปดูว่ามันเป็นบ้านเราหรือเปล่า
รวมถึงพื้นที่รุ่มพื้นที่รุ่มต่อไปอีกหนึ่งวันนะ
จนกว่าไอ้หย่อมความกดอากาศต่ำนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนตัวออกไปจากประเทศไทย
หรือมันจะสลายตัวนะครับ ส่วนภาคใต้ล่ะภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น
เนื่องจากได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามันอยู่ในขณะนี้ สภาพคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน
และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบน
และอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรทีเดียวนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนั้นคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรนะ
ฉะนั้นเรือเล็กเรือเล็ก เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ ว่าแต่ตอนนี้ไอ้หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย ครับ
มันไปอยู่ตรงไหนล่ะ รายงานข่าวบอกว่าตอนนี้มันไปเยี่ยมท่านที่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ที่ดูเราอยู่นะครับส่งข้อความมาบอกหน่อยว่าตอนนี้ฝนบ้านท่านเป็นยังไงค่ะ
ตกหยิมตกเล็กตกน้อยหรือว่าตกหาใหญ่
รายงานกันเข้ามาเลยไม่ใช่แค่ที่เพชรบูรณ์อย่างเดียวค่ะ
พื้นที่ไหนพิกัดไหนตอนนี้น้ำมันเพิ่มระดับขึ้นหรือว่ามันลด ลงแล้วอ่าอืมครับ